แบบทำสูงสุดนะครับ เดี๋ยวน้องจะเอาลงหม้อ

มีน้ำมีมีขายมาหนูสดๆนี้แล้ว ลวกสดเลย ขอสองสองถุงจ้ะ

สองโลสองถุง

ผมเนี่ยเอากุ้งสดๆมานะครับเพื่อจะมาจำหน่าย
ให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะ

บาลเนี่ยเป็นจุดที่ เราพูดตรงๆว่าเป็น

ได้ให้ ประชาชนผู้ มาซื้อกุ้งได้ หรือว่า รัฐบาล

ว่ากุ้งเนี่ยสามารถทานได้และ

แจกที่ไหนหรือไปขายที่ไหนฉะนั้นถ้า

ครับ เกษตรกรที่เราได้พูดคุยค่ะได้มีการบอกไหมว่า เอ่อกุ้งเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมีมีมากน้อยแค่ไหนที่แบบจะต้องนำส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะเลี้ยงเป็น

ปล่อยกุ้งพร้อมๆกัน หรือว่าจะจะ

อันนี้เราได้รับการประสานจากลูกหลานเกษตรกรเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะจะมีแล้วก็จะมีของ คือเบื้องต้นตอนเนี้ย
มีเกษตรกรมาเนี่ยติดต่อเราเนี่ย
ไม่น้อยกว่า สิบ เจ้า แต่ว่าเราขอ

เลยว่าเอาขอเจ้าหนึ่งก่อน ถ้าวันนี้เจ้า
นี่สามารถกระทุ้งไปให้กับ

ประชาชนช่วยกันรัฐบาลช่วยกันเนี่ย

มากครับ คือตอนแรกคิดว่าจะเหลือที่ที่เขามาขายเครื่องมือ

ผ่านอินบอยค่ะแต่ที่มองได้เนี่ย
ไปที่ไหนบ้างเนี่ย

พี่วิทย์ สำหรับพี่น้องที่มา

V Volunteer นะครับ ทัก inbox
ไปเลยนะครับ เรามีทางหลัก
บ้านคอยตอบอยู่แต่อาจจะต้องใช้

จะทักมาจำนวนเยอะอาจจะใช้เวลาการ

นะครับ โอเค นะพี่น้องดูนะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ นี่นะกุ้งสดๆเป็นกุ้งขาวจากจังหวัดนครปฐมนะครับ อ่านี่นะครับราคา

แล้วเดี๋ยวผมยังไง ต้องแนะแนะนำ

เสียมารยาทนิดนึงนะฮะ
ไซส์สองนิ้ว กุ้งขาว ไซส์ใหญ่ไหมลุง?

มือ ครับก็เป็นกุ้งขาวนะครับ

ได้ดีเท่าไหร่เขาก็เลยขายไปก่อน

วันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ให้ใจเย็นนิดนึงนะครับเรารอ การ ทุกปุ๊บนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ